มาดูท่าทีของคุณอนุทินกันหน่อยนะฮะจะเป็นตัวแปรสำคัญหรือเปล่าครับ
ในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้เพราะอย่าลืมนะเขาเคยไป
มนลักช็อกมิ้นท์กันที่เพื่อไทยมาก่อนด้วย
ไปดูในเพจที่มีการโพสต์ก่อนหน้านี้ก่อนในเพจเฟซบุ๊คของคุณอนุทิน
มีการโพสต์ข้อความย้ำเอาไว้ว่าไม่สนับสนุนการแก้ไขมาตรา๑๑๒
แล้วก็ย้ำว่าไม่เอารัฐบาลเสียงข้างน้อยและทำการเมืองอย่างมีมารยาท
เพราะว่าเป็นพักลำดับที่สามต้องให้พักลำดับที่สูงกว่า
ดำเนินการอย่างเต็มที่ก่อนนะแล้วแอดมินเขาบอกว่าเป็นข้อความที่คุณอนุทิน
ให้สัมภาษณ์ที่พักภูมิใจไทยทีนี้ทางด้านของคุณอนุทินเองนะฮะ
ก็บอกต่อครับว่าเดี๋ยววันที่สี่สิงหาคมที่มีนัดการโหวตเลือกนายก
ต้องจับตาดูว่าจะมีการเสนออย่างไรขณะนี้เองก็ยังไม่ได้มีการพูดคุย
ครับกับแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลนะเพราะว่าเพื่อไทยเองก็ยังไม่ได้ส่งสัญญาณอะไรมา
คุยกันล่าสุดก็ที่จำได้นั่นแหละสองสัปดาห์ก่อนที่ไปนั่งกินช็อกมิ้นที่เพื่อไทยแหละนะครับ
ภูมิใจไทยก็แจ้งข้อจำกัดไปแล้วนะก็พูดชัดเจนแล้วว่าต้องไม่แตะม หนึ่งหนึ่งสอง
ไม่ว่าจะแก้ไขหรือปรับปรุงอะไรก็ตามแล้วก็ไม่เอารัฐบาลเสียงข้างน้อย
และไม่ร่วมงานกับรัฐบาลที่มีก้าวไกลอันนี้คือที่บอกไปตอนนั้นนะครับ
ส่วนการที่เสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสินขึ้นมาโหวตในวันที่สี่เนี่ย
ทำให้สวมีการตั้งข้อสังเกตค่อนข้างมากนะภูมิใจไทยเองมองอย่างไร
อันนี้นักข่าวถามนะครับคุณอนุทินก็บอกว่า
คือเท่าที่ทราบจากผู้สื่อข่าวก็ทราบว่าคุณเศรษฐาเนี่ยเดี๋ยวจะชี้แจง

ว่าบุคคลสาธารณะต้องพร้อมชี้แจงความชัดเจนให้ประชาชนรับทราบ
เชื่อว่าคุณเศรษฐาจะทำความชัดเจนให้กับประชาชนได้
แล้วย้ำว่าภูมิใจไทยไม่ติดใจอะไรกับตัวคุณเศรษฐา

แล้วก็ย้ำว่าภูมิใจไทยนั้นเป็นพักอันดับที่สามต้องปล่อยเป็นมารยาท
ให้กับพักการเมืองอันดับที่สองเป็นผู้จัดตั้งรัฐบาลครับ
คนคนที่จะเป็น บุคคลสาธารณะก็ต้อง

เป็นความ

ชาชนได้ ภูมิใจไทยติดใจอะไรคุณเศรษฐาป่ะ ภูมิใจไทยจะไปติดใจอะไรคุณเศรษฐา
ก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่าต้องดูขั้นตอนต่อไป
สเต็ปแรกต้องโหวตนายกให้ได้ก่อน
ในส่วนของรวมไทยสร้างชาติมีความชัดเจนอยู่แล้ว
คือต้องไม่ร่วมกับพักที่แก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะ
ส่วนเรื่องที่เพื่อไทยบอกว่าจะแถลงพรุ่งนี้เนี่ยก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน
เพราะว่ายังไม่มีการติดต่ออะไรมา
ฟังเสียงของคุณเอกณัฐหน่อยนะครับ
ผมก็ยังประกาศเช่นเดิมว่าเราต้องยึดมั่นในอุดมการของเรา
รักษาจุดยืนของเราก็เท่านั้นเองนะครับ
แต่ที่เหลือเนี่ยมันยังคงต้องมีการพูดคุย

แล้วก็ต้องหารือกันในพักด้วยนะครับ
ต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันครับ